ที่คู่แม่ลูกสายใต้กันหน่อยดีกว่า

พี่หนูเล็กพี่หนูเล็กกับน้องวินนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะลูกชายตัวแสบตอนนี้แหมตัวติดกันอย่างกับปลาท้องโกคุณค่ะ
เจอพี่หนูเล็กที่ไหนกระเตงน้องวินไปด้วยที่นั่นเลยนะฮะ
แล้วบันเทิงแค่ไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องกันไปเลย
คือเรื่องติ๊กต๊อกเนี่ยยืนหนึ่งเลยตอนนี้
คอนเทนต์ก็พูดภาษาใต้แหลงใต้กันไฟแลบเลยนะ
อยู่บ้านว่างแม่หนูเล็กเขาก็สอนน้องวิน
แหล่งตายค่ะแหลงใต้เรื่อยเลย
เพราะว่าน้องวินเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวัยช่างพูดช่างจดจำ
อย่างตอนที่แม่หนูเล็กนี่นะคะ เขาเอา รูปภาพเก่า เก็บกุ้งแล้ววิ่ง
รวมไปถึงรูปคู่คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่ตอนจีบกันใหม่

น้องวินรับบทคอมเมนต์เตเตอร์
ดูรูปคุณพ่อคุณแม่แล้วว่ายังไงกันบ้าง
ไปฟังน้องวินหน่อยค่ะ ดูสิว่าสวยไหม

รูปนี้เห็นแล้วเป็นยังไง

นแม่แม่กอดคอพ่ออยู่ไง หนูก็

Oh no!

นะคะจินตนาการของเด็กนะคุณผู้ชมนะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เข้าขากับคุณแม่สุดเลย
แต่ก็ยังมีมุมที่ต้องปรับความเข้าใจกันเหมือนกันนะ
อย่างล่าสุดน้องวินเนี่ยด้วยความเป็นเด็กไง
ไปตะโกนใส่คุณแม่นิดนึง

ขอโทษครับแม่

ที่ตะโกนใส่พี่ แต่
ปาวินจะไม่ชำรุดนะครับแม่
แล้วก็เพื่อนเข้ามาเล่นในบ้านได้ไหม

รอให้โควิดหมดก่อนแล้วถึงจะให้เพื่อนเล่นเนาะ
ถ้าหมดแล้วเพิ่งจะเข้าบ้านวินได้
ได้เลยวินรู้สึกยังไงเวลาแม่เสียใจ
รู้สึกอ่อนแอ

ก็ก็รู้สึกหน่อย

คือคุณแม่ไม่ได้จะใจร้ายนะคุณผู้ชม
คือเข้าใจลูกอยากเล่นกับเพื่อนแต่สถานการณ์โควิด
แม่ก็บอกให้โควิดหมดก่อนแล้วเพื่อนเข้าบ้านได้

ทีนี้คุณแม่ก็เลยมานั่งถามว่ารู้สึกยังไงที่ทำแม่เสียใจ

จริงเราน่าจะใช้คำว่าสงสารคุณแม่
เคลียร์ใจกันไปเรียบร้อยแล้ว